มาดูว่าที่เจ้าสาวดีกว่า ค่ะ
บอกว่าข่าวนี้โอ้โหแสบตายหมดเลย

ออร่าว่าที่เจ้า สาวค่ะ คุณผู้ชม โอ้ โห

นี่นะคะเรียกว่ามาแรงจริงนะคะ
ออร่าว่าที่เจ้าสาวทะลุทะลวงมากนะคะ

ประเดิมลองชุดวิวาเป็นครั้งแรกค่ะ
โดยได้ดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะ

สีขาวสวยสดใสนะคะ

ซึ่งเป็นวันที่พี่ตูนกับคุณก้อยเนี่ยดูใจกันมาครบสิบปี

โดยก่อนหน้านี้นะคะทั้งคู่ก็เพิ่งมีภาพหวาน
ดินเนอร์ฉลองวันสำคัญด้วยกันไปแล้วค่ะ
เชื่อเลยค่ะคุณผู้ชมว่าเลิกดีวันวิวายี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้
งานแต่งของทั้งคู่จะต้องเป็นงานช้างนะคะ
งานที่คนทั้งในและนอกวงการต้องไปร่วมยินดีกันครับข้างแน่นอน
รวมไปถึงคนไทยทั้งประเทศ
เพราะพี่ตูนเนี่ยเขาเป็นขวัญใจทั้งประเทศจริง
ก็ต้องแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วกันสำหรับคู่นี้นะ
เรื่องราวความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละ